อีกที่พยาวต้นนี้ครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่ามันคือต้นส้มปล่อย
ที่มันแตกกิ่งก้านสาขาออกมาแปลกสีสันมันไม่เหมือนต้นอื่นทั่วไป

เฮ้ยแปลกจริง เห็นไหมสีสันมาเต็ม สวยเลย
ไอ้ที่บอกสีสันมาเต็มคืออะไร ผ้าผ้าผ้าหลายสี
ผมว่าไม่ได้มีแค่สามแล้ว เออเจ็ดสีแปดสีว่าไป
ว่าไปฮะที่นี่บ้านเลขที่ แปดสิบแปด หมู่เก้าตำบลจำหวายอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
แล้วที่เห็นต้นไม้แปลกสีสันสวยงามเนี่ยนะนี่คือต้นส้มปล่อยไม้มงคลนะ
ใช่ มันออกช่อเนี่ยนะเอาเอาดูที่ใบก่อน ใบสีอะไร อืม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

เหมือนไปงานศพหรืออะไรที่เขาจะเอาใบส้มปล่อยไปทำน้ำมนต์

และยิ่งมันแปลกหูแปลกตาไม่เคยเห็นชาวบ้านก็เลยมาขอโชคขอลาบจากที่นี่
ก็ว่ากันไปเรื่องของบ้านเลขที่เรื่องของหมู่นู่นหมู่นี่

ว่าไปแล้วไม่บอกต่อไม่บอกเพิ่ม

ดูสคริปต์เลย เอาใครตั้งใจดูก็ได้ดูจำได้อะ
วันเวลามันยังเหลืออีกเยอะ ไม่ต้องมาทำเป็นชี้นำ ค่ะ

ผมเชื่อว่าเดี๋ยวชาวบ้านเขาก็ต้องวนมาอีก
โอ๊ยใบ้เก่งจริง